มาดูความเคลื่อนไหวของพระอานนท์นิดนึงที่ต้องพูดถึง
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะที่ไปเยี่ยมอดีตภูมิกับโจ้
แล้วบอกว่าไปให้กำลังใจแล้วก็ถูกตำหนิเยอะมากเลยว่ามันใช่กิจของสงฆ์หรือ
อืมทำไมจะต้องมาให้กำลังใจผู้ต้องหาแบบนี้เนี่ยเนี่ยพระอานนท์
นี่คือภาพในวันนั้นนะ เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่วัดพัทรสิทธาราม
ที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ก็เป็นวัดที่พระอานนท์จำวัดอยู่ที่นี่นะคะ
ครับ กุฏิของพระอานนท์ปิดล็อกจากด้านนอก ไม่มีรถเก๋งสีเขียวของพระอานนท์จอดอยู่
มีรถเก๋งสีเขียวด้วยเหรอ อ๋อเหรอ ใช่ปกติจะมีรถเก๋ง ไม่มีข้าวของเครื่องใช้อยู่นะคะ
เหมือนกับถูกนำออกไปแล้วอะเอาออกจากกุฏิไปแล้วอะอืม
คือเมื่อเช้าค่ะพระอานนท์เนี่ย ไปที่วัด ที่ตำบลหล่มศัก
อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นวัดต้นสังกัด ครับ
วัดพรสนศักดาราม ไปลาศิกขาค่ะ ไปลาศิกขา
เพราะว่าได้รับหนังสือคำสั่งจากท่านเจ้าอาวาส ก็เลยต้องไปลาศิกขานะคะ
คือมีหนังสือคำสั่งมาเลยอะว่าให้ออกจากวัด
ปฏิบัติตนเนี่ยโอ้โหไม่เหมาะสม ซื้อของไปเยี่ยมอดีตภูมิกับโจ้
เมื่อยี่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่กิจของสงฆ์
มันใช่หรือมันควรจะไปหรือนี่ค่ะลาศิขาแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะบอกว่าคือการลาศิกขาเนี่ยก็เป็นการตัดสินใจของพระอานนท์
ไม่ได้มีใครกดดันเนี่ยหลายคนก็บอกว่าก็ควรลาศิกขาหรือเปล่า
เอาไปดูภาพตอนศึกนิดนึงค่ะ
ศึกเรียบร้อยยืนยันว่าเป็นการตัดสินใจของพระอานนท์เอง

คือถ้าคุณผู้ชมลองไล่ย้อนดูก่อนที่พระอานนท์จะศึกเนี่ยค่ะ
คือ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พระอานนท์ไปให้กำลังใจอดีตภูมิกับโจ้ที่สภ.เมืองนครสวรรค์
เลขาเจ้าคณะจังหวัดก็เตือนแล้วว่ามันไม่เหมาะสม
เตือนแล้วนะคะ สามสิบ สิงหาคมก็ไปที่เพชรบูรณ์เตรียมศึกกับพระอุปัชฌาย์
สิงหาคมก็คือวันนี้ไม่ได้เป็นพระแล้วนะคะ

ประหลัดชัดชัยพระลูกวัดบอกว่าไม่มีใครกดดันจริง
พระอานนท์ก็อยากจะศึกเองค่ะ

ทีนี้ตอนเดิมทีที่ที่ก่อนจะมา ลาสิกขา
เอาของไปเห็นว่ากลับมาทำอะไรบ้างที่กุฏิ ก็มาทำความสะอาดล้างกุฏิ อ่าเหมือนว่าก่อนศึกก็ต้องมาชำระหนี้สงฆ์ อ่าล้างกุฏิอะไรให้เอี่ยมแล้ว
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้วัด
เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาพระอานนท์เคยเอารถไปซ่อมที่
ร้านอยู่บ่อยครับปกติพระอานนท์ก็จะมาบินทบาทพร้อมกับพระลูกวัดรูปอื่น
แต่หลังจากที่พระอานนท์ไปให้กำลังใจอดีตภูมิกับโจ้จนกลายเป็นกระแสถึงความไม่เหมาะสมเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้เขาก็บอกว่าก็ไม่เหมาะสมจริงจริงครับ
ไม่สมควรจริงจริงทำแบบนั้นทำไม หลังจากที่พระอานนท์ออกจากวัดไป อืม
ชาวบ้านบอกว่าใจหนึ่งก็สงสารนะ เพราะท่านก็เป็นพระที่อายุเยอะแล้วนะ หรือฮะ อืม
แต่ก็ยอมรับว่าการลาศิกขาของพระอานนท์ชาวบ้านสบายใจ
สบายใจมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็คิดก็พอสงสารเขาก็ไม่น่าไปพูดจะทำอย่างนั้นนะเนอะ
เป็นพระก็ไม่ดีไปไปอย่างนั้นอะเนอะวันนี้ที่พูดกับเราเนอะ
มันก็ ก็คิดไม่ไม่น่าไปยุ่งเกี่ยวอย่างนั้น
เดี๋ยวมันมันลงโซเชียลมันเยอะเนาะคนก็ดูว่าเออมันไม่เหมาะสม
นี่ค่ะคือมันไม่ใช่อาบัติปราชิกหรอกแต่ว่าโลกะวัชชะก็คือโลกติเตียน
อืมแต่เรื่องนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าโลกติเตียนเยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะ คือพระที่จะไป ไป ไปเจอผู้ต้องหานะ
ไปให้ศีลให้พรให้กำลังใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือมันก็ได้นั่นแหละนะ
อ่าถ้าเขานิมนต์ไปอะไรไปแต่ว่าอดีตพระอานนท์เนี่ยเขาไปเอง
ใช่ค่ะ ใช่ไหมไปเองแล้วมันเป็นคดีที่คนเห็นพฤติกรรมอย่างโจ่งแจ้ง
ว่าเกิดอะไรขึ้น คือถ้าพระจะไปโปรดสัตว์โปรดผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ให้สินให้พรอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าที่ท่านไปในวันนั้นเนี่ย
ชาวบ้านเขามองแล้วว่าโอ้โหมันไม่เหมาะสมอย่างจริงไม่เหมาะสมจริงนะฮะ
นี่เรื่องขับรถขับรถอะไรอีกเรื่องนะคือในวินัยสงฆ์เขาไม่ได้ห้ามหรอกค่ะ
เรื่องพระห้ามขับรถอะเพราะสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้า
ตอนนั้นท่านยังไม่มีรถยนต์อะไรพวกนี้ไงท่านก็ไม่ได้เขียนกฎห้ามไว้
แต่ประเด็นคือถ้าพระขับรถนะคะมันก็จะผิดเรื่องหนึ่งแน่ที่ผิดแน
ไม่มีใบขับขี่ค่ะอันนี้ผิดแน่นอน
คือให้ลูกศิษย์ลูกหาขับให้ดีกว่านี่มาจอดรถกันอยู่ที่กุตกกุฏินะครับ
เอาเป็นว่าศึกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาอดีตพระอานนท์เนี่ย
ไปที่วัดนะฮะที่หล่มศักดิ์เพชรชบูรณ์
เป็นวัดที่เคยบวชที่นี่ นะนี่ ค่ะ

เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะฮะมาใส่เสื้อเชิดปกติแล้วนะฮะ
เราได้คุยกับจ้าวาดวัดที่อดีตพระอานนท์เข้ามาศึกนะครับ
บอกช่วงสายวันนี้เนี่ยพระอานนท์เนี่ยเคยเป็นลูกศิษย์
สมัยเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัยสงฆ์
มาขอศึกนะก่อนหน้านี้โทรมาก่อน

ถามว่ามายังไงจากนครสวรรค์มาลมศักดิ์เพชรบูรณ์

ขับรถมาคนเดียว

พอมาถึงก็มีการพูดคุยสอบถาม
ท่านเจ้าอาวาสก็ถามว่าเออทำไมถึงศึก

ตอนนั้นเนี่ยนะที่ตอบกับท่านเจ้าวาดนะ
บอกไม่รู้จักกับอดีตภูมิกับโจ้เป็นการส่วนตัวจริง
ทำไปเพราะว่าเคยเห็นอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
เขามาใส่บาทอยู่หลายครั้ง
พอเห็นข่าวเห็นคดีก็เห็นใจ

ตัดสินใจไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ
ไปด้วยความเมตตากรุณา
อยากจะไปขอบินทบาทไม่ให้ฆ่าตัวตาย
แต่ในเมื่อสังคมเห็นว่ามันไม่เหมาะสม
ก็ขอยอมรับนะผิดก็ยอมรับนะครับ
สิ่งที่ทำไปเนี่ยยืนยันว่าทำคนเดียว

แกไม่ได้พูดให้ฟังว่ามีใครมาพูดอะไร

ไปเองไปเองไม่มีพวกด้วย

อืมแล้ว พระอานนท์ที่ติดต่อมาหาหลวงพ่อหลายหลายวัน

เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของแกนี่
แกก็อ้างว่ามีเมตตากรุณาแก่ผู้กำกับ

ก็ รับโทษตาม โทสานุโทษอันนั้น
ท่านจ้าวาดวัดท่านบอกว่า
หลังจากศึกเสร็จก็ให้ข้อคิดไปนะ

นี้ไปเนี่ยจะทำอะไรก็พิจารณาให้ดี
ใช้สติสัมปชัญญะให้ดี

ละเว้นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเอง
กับผู้อื่นกับพุทธศาสนาด้วย
อดีตพระอานนท์ก็บอกรับปาก
แล้วก็ขับรถกลับบ้านไป
บ้านอยู่ที่อำเภอวิเชียนบุรี
อยู่ที่เพชรชบูรณ์นี่แหละ ค่ะอ่าทีนี้ค่ะเรา
ก็ส่งนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปคุยด้วยค่ะ นายอานนท์เรียกว่านายอานนท์แล้วนะคะ อ๋อเหรอฮะ

ถึงเรื่องที่ไปให้กำลังใจอดีตภูมิกับโจ้

ไม่ได้รู้จักกับอดีตภูมิกับโจ้มาก่อนจริง

กลัวเขาจะฆ่าตัวตาย
คนก็มีทั้งดีทั้งชั่ว
นายอานนท์บอกว่าเขาก็เป็นพระตอนนั้นน่ะ

เพราะว่ากลัวว่าเขาจะฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายมันบาปนะ
ไปให้กำลังใจกลัวเขาฆ่าตัวตาย
สำหรับเรื่องศึกก็ไม่มีใครบังคับจริง

ศึกแล้วก็กลับมาอยู่ที่อำเภอวิเชียนบุรี

แต่บวชเพราะความศรัทธาจริง
บวชแล้วก็ศึกษาและปฏิบัติจริง

ตอนนั้นที่บวชแล้วก็ไป

เขาก็ยอมรับว่าเขาก็ผิดพลาดไป

นายอานนท์บอกว่าเมื่อคืนนอน

นอนตีสาม นั่งอ่านคอมเมนต์ตลอดเลย

เพราะว่าฝึกปฏิบัติฝึกจิตมาครับ

กับกระแสโจมตีเพราะว่าก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
ก็แค่แบบผิดพลาดไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือจะได้ไม่ต้องโดนกระแสแล้วไม่ต้องเลิก

ฉันไม่ฉันไม่หวั่นไหวหรอกเรื่องกระแสน่ะ

อีลุยฉุยแฉกอะไรนะฉันเนี่ยเป็นพระที่เรียกว่า

แล้วทำไมถึงออกไป
ปกป้องผู้กำกับโจ้ขนาดนั้นนะครับ

ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามถามมาก

พูดกันง่ายทีนี้เราก็ประมาทด้วย

ไอ้ที่อาหารน่ะเอาไปนะมันเยอะทุกวัน
ทีนี้ว่าฉันพระฉันแล้ว

ฉันก็เลยว่าจะทิ้งไว้เอ๊ะมันก็จะบูดจะเน่า

ฉันฉันตั้งไปตั้งตั้งใจอะ

ภูมิกับโจ้บอกว่าผมไม่ไหวแล้วผมจะฆ่าตัวตาย ไม่ก็ดูจากนั่นน่ะ
ดูจากที่พันธุ์ตำรวจตีอะไร
ที่ให้สัมภาษณ์ที่กองปราบที่แถลงการน่ะ

ที่บอกว่าตอนก่อนที่อดีตภูมิกับโจ้

เนี่ยไม่ไหวแล้วจะฆ่าตัวตายเครียดอะไรอย่างนี้

พอนายอานนท์คุยกับนฤทธิ์เสร็จนะคะ

ทำความสะอาดเพิ่งเข้ามาอยู่
ก็เนี่ยก็จะนั่งทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองทั้งหมดที่ผ่านมา

ก็เปิดเพลงลูกทุ่งที่ตัวเองชอบ

นาริสก็สังเกตที่คอมพิวเตอร์ที่เปิดเพลงค้างเอาไว้

นาริสขอเพลงเดี๋ยวลองดูค่ะ ฟังเสียงเสรีเพลงยากไหล เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป
ยามผมทุกข์ใจต้องแอบร้องไห้
ระหลัง เวที
อืม ศึกแล้วจะทำอะไรก็ได้ค่ะ

ร้องเพลงจะลื่นเริงได้เลยตามสบายค่ะ
สองเพลงที่ร้องคนกล่อมโลกของเสรีรุ่งสว่างและคาถามหานิยมของยอดรักสลักใจ

คือตอนบวชก็ไม่รู้จะฝึกร้องเพลงอะไรหรือเปล่า

แต่ว่าถ้าถามว่าตามหลักของของสงฆ์เนี่ยเขายังสามารถกลับไปบวชได้นะฮะ

แต่ดูจากการใช้ชีวิตตอนนี้แล้วเนี่ยผมว่าอยู่อย่างนี้ดีแล้วล่ะ

มีความสุขดีไม่งั้นบวชแล้วก็บวชไปขับรถไป
นู่นนี่นั่นมันแม่ไม่รู้ใครจะคิดยังไงนะ
ผมเห็นพระขับรถทีไรแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
ใช่ไหมไปได้เท่าที่ไปดีกว่าใช่ไหม
พุทธการพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่เคยสอนให้พระต้องแบบ
โอ้โหขับรถขับหรือว่าจะต้องดั้นด้นไปไหน

ทำแค่กิจของสงฆ์เท่าที่ทำได้ในบริเวณวัดนั่นแหละ
แต่พระผู้ใหญ่บอกว่าคือถ้าจำเป็นจริงไม่ว่ากันนะคะ
พระขับรถถ้าจำเป็นจริงขับได้
เจ็บป่วยมีเรื่องฉุกเฉินอันนี้หาลูกศิษย์อะไรไม่ทัน
อันนี้มันก็จำเป็นแต่ไม่ใช่แบบโอ้โหมีรถจอดอยู่ที่กุฏิ
อยากไปไหนก็ขับรถไปอย่างนี้ไม่ไหวนะ
อันนี้เรื่องของอดีตพระอานนท์ท่านผู้ชมครับ